ปิดท้ายข่าวต่างประเทศกันที่ข่าวเบาๆเอาใจแม่บ้านนะคะ
สำหรับใครที่เวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เข็นรถเข็นเนี่ย
รู้สึกว่ารถเข็นมันเล็ก ใส่ของไม่พอ

รู้ตัวว่าตัวเองรู้ตัวว่าตัวเองอายุเยอะเพราะชอบเดินซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจจะเป็นคนรักสุขภาพอยากซื้อกับข้าวไปทำเองไง
อยากซื้อของไปเก็บไว้ขนมขนมนั่นเอง

มันเล็กคุณซื้อทิชชู่ทีเป็นแพ็คใหญ่เนี่ยมันก็ใส่เต็มแล้วใช่ไหม
แต่นี่มีรถเข็นไซส์ใหม่คุณผู้ชมมาดูกัน

โอ้ โห รถ เข็นยักษ์คันนี้สูง สองจุดเจ็ด เมตรนะคะ ยาว สามจุดหก เมตร

ถ้าจะเปรียบเป็นสิ่งของอย่างถุงช้อปปิ้งเนี่ย
ก็สามารถบรรจุถุงช้อปปิ้งขนาดปกติได้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ถุง
ขับได้ความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฟังคุณสมบัติดูแล้วก็ถือว่า

แต่แต่มันจะขับเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้
ขับยังไงก็ต้องหอบพรุงพลังออกมาเพื่อใส่
มันติดตรงนี้ไงมันติดตรงนี้ไง
จุดประสงค์หลักก็คือเขาจะประชาสัมพันธ์
ภายนอกห้างสรรพสินค้าเขาก็เลยเนี่ยขับไปเลย

คาวิลแบนเซ่นค่ะเขาสร้างรถเข็นขนาดใหญ่คันนี้ขึ้นมา

ไว้ดึงดูดลูกค้าให้กับ Master Market นะคะที่เพนซิลเวเนีย
ซึ่งก็ดูเหมือนว่ารถเข็นยักษ์คันนี้ทำหน้าที่ได้สำเร็จโปรโมทได้สำเร็จ

ใครเห็นก็ต้องมองเป็นดิฉันที่ฉันผมจะจอดรถมอง
แต่มันต้องขับเข้าไปในซูเปอร์ได้มันถึงจะเจ๋งนะคุณนะ

คือถ้าเอาขนาดนี้นะคะกระบะก็ได้ค่ะหรือว่ารถบรรทุกนะไม่ต่างกัน

แต่ลักษณะอาจจะแบบเออเก๋เป็นแบบรถเข็นซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้นะ